ต้องย้ำเตือนว่า deadline แล้วคุณผู้ชมฮะวันสุดท้ายของช็อปดีมีคืน
ฉะนั้นซื้ออะไรหรือเติมน้ำมันอย่าลืมขอใบกำกับภาษีด้วย
ส่วนอีกเรื่องหนึ่งอันนี้เป็นข่าวดีหลังวาเลนไทน์เพราะว่าดีเซลอะ
โอ้โหหลังจากก่อนอันนี้ราคานิ่งมาตั้งนานลดแล้วนะตีห้าที่ผ่านมา

เป็นข่าวดีของคนใช้รถเลยครับเพราะว่ากบงไฟเขียวลดราคากลุ่มน้ำมันเบนซินลง
ประมาณลิตรละเก้าสิบสตางค์ถึงหนึ่งบาทยี่สิบสตางค์มีผลตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
แล้วเท่านั้นไม่พอครับน้ำมันในกลุ่มดีเซลก็ปรับลดลงห้าสิบสตางค์ต่อลิตรด้วยครับ
ปัจจัยที่ทำให้ลดราคาน้ำมันในกลุ่มเบนซินและดีเซลลงได้
เนื่องจากว่าราคาน้ำมันในตลาดโลกปรับตัวลดลงครับ
และรัฐบาลขยายมาตรการลดภาษีสรรพสามิตน้ำมันดีเซลออกไปอีกจนถึง ยี่สิบ พฤษภาคม
ที่ประชุมกบงจึงมีมติปรับค่าการตลาดของน้ำมันเชื้อเพลิงให้สอดคล้องกับตลาดโลกครับ
ก็เป็นข่าวดีของพวกเราทุกคนเลยนะครับได้ใช้ราคาน้ำมันที่ลดลงไปอีกระยะหนึ่งทั้งดีเซลและเบนซินครับ
เรื่องนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่าเป็นข่าวปลอมนะคุณผู้ชมอย่าไปหลงเชื่อนะที่คนบอกว่าจองตั๋ว
ยืนยันเองเลยครับว่าไม่จริงนะไอ้เรื่องนี้เนี่ยทุกคนยังสามารถจะซื้อตั๋วโดยสาร
หรือว่าจองตัวล่วงหน้าด้วยวิธีการปกติเหมือนเดิมคือ
ไปซื้อที่สถานีรถไฟหรือว่าจองออนไลน์ผ่านสายด่วน หนึ่งหก
ก็จ่ายเงินได้ทุกรูปแบบครับเงินสดก็ได้
บัตรเครดิตบัตรเดบิตก็จ่ายได้หมดเลยครับ
ช่องทางนี้ต้องชำระด้วยเดบิตหรือบัตรเครดิตเพราะว่าเป็นการจองตั๋วผ่านมือถือนะครับ
และใครยังไม่ได้จ่ายช็อปดีมีคืนวันนี้ครับวันสุดท้ายแล้วนะครับ
ใครยังไม่ช็อปรีบช็อปเลยแล้วก็ไปขอใบกำกับภาษีแบบเต็มด้วยเอาไว้ลดหย่อนในปีหน้า
ยังมีเวลาอีกหลายชั่วโมงครับนาทีสุดท้ายก็คือห้าทุ่มห้าสิบเก้านาทีในคืนนี้นั่นเอง
สินค้าที่เข้าโครงการช็อปดีมีคืนนอกจากสินค้าและบริการแล้วเนี่ย
เติมน้ำมันก็ได้นะเปลี่ยนยางรถยนต์ก็ได้ซ่อมรถแต่งรถรวมไปถึงเช็คสภาพรถก็ใช้สิทธิ์ลดหย่อนได้ครับ